อ๋อปะจ๋อ

ขวัญได้ไปหาของดีของเด็ดมาฝากกัน

ต้นตาลเคยเห็นได้ที่เพชรบุรีใช่ไหม?

มีต้นตาล เยอะ เขาเอา มาทำ ผลิตมี ต้นตาลมีต้นตาลด้วยเหรอ
เงี้ยเหรอ ทำขนมทำโอ้สารพัด
เหมือนเหมือนเหมือนความรู้สึกเหมือนอยู่เพชรบุรี อ่า

อยากรู้ไหม อยากรู้ ไหม อยากเห็นไหม อะ นั่น น่ะดิ เอออยากรู้สิ

ช่วงขอชิม
ตอนนี้ขวัญอยู่ที่อำเภอท่าม่วงเราจะไปเจอกับพ่อแม่พี่น้องชุมชนบ้านหนองขาวกัน
ส่วนจะมีอะไรน่าสนใจนั้นตามขวัญมาเลยค่ะ
ขวัญเดินทางมาด้วยภาษณะคู่ใจแบบนี้ระหว่างทางเราก็จะได้เห็นธรรมชาติทุ่งนาเขียวขจีดูแล้วสดชื่นจริงๆเลยล่ะค่ะ
จุดมุ่งหมายแรกที่เราจะไปนั่นก็คือสวนตาล
เอ๊ะ กาญจนบุรีมีสวนตาลด้วย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
และนี่แหละค่ะคือวิธีการเก็บลูกตาลสดจาก
ต้นเลยนะคะมาถึงที่แบบนี้แล้วจะไม่ชิมได้ยังไงล่ะ

เมื่อเราได้ชิมรสชาติของลูกตาลสดจากต้นแล้ว
งานนี้เจ้าของสวนก็มาต้อนรับเราเป็นอย่างดีด้วยการเสิร์ฟน้ำตาลสดให้ได้ชิมกันค่ะ
ลูกตาลเชื่อมค่ะเมนูโปรดของใครหลายคน
แต่ว่าที่หาทานยากยิ่งกว่าก็คือนี่เลยค่ะน้ำ

หาทานยากแบบนี้ทำยากไหมคะแม่
ก็ยากค่ะเราต้องขึ้นทั้งเช้าทั้งเย็นไปปาด
ใจ ได้ชิมลูกตาลสดและน้ำตาลสดไปแล้ว

ที่นี่เรามีการทำขนมตาลด้วยล่ะค่ะ
จะช้าอยู่ทำไมไปชิมดีกว่าค่ะ
อืม

เขายังมีแหล่งปลูกกล้วยไม้นานาพันธุ์อีกด้วย
ชมความงามของกล้วยไม้กันแล้ว
เราไปดูแหล่งปลูกอินทผลัมกัน
ต้องบอกว่าอินทผาลัมที่นี่หวานหวาน
ใครที่อยากจะได้ของสดก็ลองแวะมาที่สวนเลยนะคะ
วันนี้ค่ะเราพาไปดูพาไปชิมมาหลายเมนูเลยนะคะ
แต่ว่าเมนูที่เด็ดและหาทานยากมากเลยของที่นี่
ก็คือแกงฟักตับถั่วเขียว

ถั่วเขียวก็เห็นแต่ของหวานแต่มาใส่ในแกง
จะออกมาในรูปแบบไหนไม่ได้พามาดูอย่างเดียวนะคะ

ใช่ อย่างที่บอกกันไปอย่างช่วงที่ท้าย วี ที อาร์
แกงฟักกับถั่วเขียวเคยกินกันไหม?

แม่ครัวของเรา สวัสดีครับ คุณแม่ครับ สวัสดีจ้ สวัสดีค่ะ แม่

เป็นคนตะบนหนองข่าวอำเภอท่าม่วงค่ะ

แม่ครับแกงฟักเนี่ยเราทำกินกันเป็นแบบ
เขาเรียกทำทุกครัวเรือนทุกคนทำเป็นหมด
ทำเป็นหมดค่ะถ้าคนตำบลหนองขาว

ทำไมมันอยู่ๆแล้วมันถึงใส่ถั่วเขียว อ๋อ
ใส่ถั่วเขียวนี่คือเพิ่มความมันให้แก่อาหารที่เราจะ ทานเข้าไป เหมือนเหมือน

ช่วยอธิบายหน่อยนะเอาไปดูพร้อมกันนะครับ

และที่สุดก็คือกระชายเป็นที่นำ

เอารวมกันมา ตำเป็นพริกแกงครับ รวม แล้วก็มาตำเป็นพริกแกง แล้วก็มีปลาทู
ปลาทู ใส่สามตัวได้ไหมใส่แค่
แล้วแต่ปริมาณค่ะ มีฟักเป็น เป็นพระเอก ฟัก แล้วแต่ มีฟักด้วย อันนี้เป็นพระเอกของเราฟัก นี่ อันนี้อีกหนึ่ง

ถั่วเขียวเวลาเราคั่วแล้วเราก็เอาไปต้ม
แล้วก็ใบมะกรูดเนี่ยไว้แต่งหน้าค่ะ
ไว้แต่งหน้าแต่งหน้าไม่ได้ใช้ลิปใช้อะไร อ๋อ ไม่ใช่ ไว้ทาปาก
นี่วิธีการตำเครื่องแกง ตำเครื่องแกงรวมกันค่ะ
ข่าตะไคร้ ผิวมะกรูด ข่าตะไคร้
ใส่ผิวมะกรูดนิดนึงไหม ใส่ใส่หน่อยค่ะ
อ่า ใส่ หอมแดง หอมแดง กระเทียมใส่หน่อยนึง
กระเทียมกับหอมอะไรเยอะกว่ากัน
หอมกระเทียมก็พอๆกันละค่ะ ค่ะ ที่ที่สุดที่สวยก็คือกระชายค่ะ อ๋อพอๆกัน พอกัน อ๋อ
กระชายนี่แหละต้องเยอะหน่อย กระชายเนี่ยจะตัวตัวพระเอกเลยใช่ไหมฮะ ใช่มันจะได้หอมขึ้นมาร่วมกับ ถั่วเขียวกับพริกแห้ง
มันเหมือนน้ำยาขนมจีนยังไงไม่รู้นะมีกระชาย
เครื่องแกงเนี่ยใส่พริกแห้งใส่พริกสดไหมแม่?

กะปิดำที่ว่าใส่ทำด้วยปลาใช่ไหมเนี่ย

เอาล่ะ กระชายเขาตำสุดท้ายเหรอ แล้วพอกระ
ฉ่ายเนี่ยมันเป็นน้ำถ้าเราไปตำก่อนมันจะเยอะ
เหมือนที่พี่ยงบอกมันเปราะมันน้ำมันเยอะ

แล้วก็ใส่ละลายเครื่องแกงพร้อมกะทิเลย

เพราะจริงแล้วอันนี้คือแกงกะทินะ
ใช่แกงกะทิคั่ว ใส่ปลาทูไปแล้ว

ใส่ปลาทูไปให้ให้ให้เนื้อมันเยอะนะ

โรยด้วยใบมะกรูดไป ใช่ด้วยใบ
อันนี้เอาใบมะกรูดได้รสและกลิ่นของใบมะกรูด

แล้วพอเดือดแล้ว มัน มันมันจะ ขึ้นมัน อุ้ยน่า กินมากเลย

พอแตกมันพอเลยห้ามเกิน
ถ้าเกินมันจะเป็นมันเหมือนมันหมูแล้ว
ถั่วก็จะเปื่อยแล้วฟักก็จะเปื่อยมาก

อันนี้จัดจานโรยใบมะกรูดอีกครั้งนะครับผม

นะครับ ได้เลยค่ะ เฮ้ย
ร่อยมากด้วยแม่แล้วก็กินกับขนมจีนไหม
ความมันมันมันมันมันอยู่ข้าง

เวลาเรากินแล้วความมันของของกะทิของถั่วเขียวเนี่ยมันอยู่ในบริเวณขอบปากริมฝีปากเรา
เอาละครับถ้าติดดาวให้เมนูนี้ของ หมู่บ้านหนองขาวอำเภอท่าม่วง
คุณยิ่งยงให้กี่ดาวครับมีห้าดาว

ดาวครับ

เรียกว่าเต็มๆผมขอบวกห้าดาว
แล้วก็ดอกจันทร์ข้างบนด้วยว่าอร่อย

ง่ายมากครับ เอาละครับผม
เราพักกันสักครู่ช่วงหน้าไป ขอ
อบจ.